ท่านผู้ชมครับ กลับมาช่วงนี้เนี่ยไทยรัฐนิวโชว์เรายังเกาะติดเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเหมือนเดิม
นะฮะแต่ปีนี้คาดว่าจะได้เลือกนะ ไม่รู้จะได้เลือกเมื่อไหร่นะ
แต่คาดว่าจะได้เลือกคือจะพูดถึงเรื่องของกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องของคนกรุงคนเมืองหลวงเสียทีเดียวก็คงไม่ใช่
เพราะว่าผู้คนจากทั่วประเทศเดินทางมาทำงานอยู่ที่นี่นะครับมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
เมืองหลวงของกรทมผู้ว่ากรทมจึงมีบทบาทสำคัญมากนะครับจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
แต่ว่าวันนี้หนึ่งในผู้ที่ประกาศแน่นอนว่าจะลงชิงตำแหน่งนี้คือผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์หรือว่าดรเอ
ผมไปคุยกับดรเอ๊มานะฮะดรเอ๊จะว่าอย่างไรบ้างเนี่ยไปติดตามพร้อมกันเลยครับ

หลังศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ที่รู้จักกันดีในนามพี่เอหรือดรเอ
ลาออกจากตำแหน่งอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
มาเตรียมลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ราชการกรุงเทพมหานครในนามพรรคประชาธิปัตย์
ซึ่งเปิดตัวลงพื้นที่ทำงานกันมาได้เกือบเดือนแล้วนะครับ ท่ามกลางกระแสและคำถามมากมาย
ที่ถาโถมมายังอดีตนักวิชาการหนุ่มวัย สี่สิบเก้า ปีคนนี้ เกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งสำคัญในทางเดินชีวิต
ผมก็เลยต้องมาคุยกับดรเอกันหน่อยละครับว่า จากอธิการบดี
มาสู่ผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมชิมลางกันมาพักหนึ่งแล้ว

เป็นยังไงฮะกระแสตอบรับหรือว่าตอนที่ลงพื้นที่ไป
พี่อุ๋ยเพราะว่าต้องยอมรับว่าก่อนที่จะเปิดตัวเนี่ยคนที่รู้จักพี่เอ๊เนี่ยก็เป็นคนอยู่ในกลุ่มจำกัดนะ
อย่างพี่อุ๋ยหรือคนที่อยู่ในแวดวงที่เคยเห็นว่าเราทำงานมาก่อน
แล้วลงพื้นที่ไม่น่าเชื่อ เขาแบบให้การต้อนรับดีมาก
ต้องใช้คำว่าดีมากรู้สึกมีความสุข ครับ
อย่างนี้ถือว่าดรเอ๊เป็นนักการเมืองหรือยังครับ
พูดยากเหมือนกันนะ เราอาสาว่าเราจะเป็นผู้สมัครผู้ว่าอาสาเป็นผู้ว่านะ พูดยากเลย
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต้องมีการเลือกตั้ง นะครับ มันก็เป็นตำแหน่งทางการเมืองอะ อะใช่ ครับ
ถ้าเกิดจะเป็นนักการเมืองอยากจะมองแบบว่าเป็นผู้อาสามาทำงานทางการเมืองดีกว่า
แต่ถ้าเกิดถามตัวผมเนี่ย เตี้ยก็อยากจะบอกว่าอยากจะเป็นนักบริหารเมืองซะมากกว่า
แล้วทำไมถึงตัดสินใจลง ลงเลือกตั้งผู้ว่ากทมกับพรรคการเมืองทำไมไม่ลงอิสระ
ถ้าเกิดเราเป็นอิสระไปคนเดียวหัวโดเนี่ย มันยากมาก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

นะครับ ยกตัวอย่างเช่น พี่เอประกาศว่า ต้องการที่จะทำให้กรุงเทพเป็นเมืองสวัสดิการ
ที่ทันสมัยต้นแบบของอาเซียนบอกเลยต้องเป็นสวัสดิการ
พอเข้าไปแล้วสกที่มาจากพรรคอื่นเนี่ยเขาหาเสียงอีกแบบหนึ่ง เขาไม่สนับสนุนเรา
จะไปว่าเขาก็ไม่ได้เพราะเขาสัญญาอีกแบบหนึ่ง ครับ แต่ถ้าเกิดการที่มีพรรคการเมืองมีทีมสกตั้งแต่วันแรก
ก็เหมือนการกลัดกระดุมเม็ดแรกอะมันถูกแล้ว มันไปถึงพอเรามีโอกาสได้เป็นผู้ว่า
แล้วเรามีทีมนโยบายที่เราสัญญาไปมันก็มีคนที่จะช่วยทำให้นโยบายนี้นะครับ
ออกสู่ความเป็นจริงได้ อันนี้แหละครับความจำเป็นถึงจำเป็นที่ต้องสังกัดพรรคการเมือง ครับ
แล้วทำไมต้องเป็นพรรคประชาธิปัตย์ ต้องบอกว่าข้อแรก พี่เอ สังเกตนะครับ
แล้วก็รู้สึกได้ ถึงกระแสพลังในการเปลี่ยนแปลงในพรรคประชาธิปัตย์ในปัจจุบัน
ประการที่สองก็คือพรรคให้โอกาสคนรุ่นใหม่ นะครับที่มีความตั้งใจมีความรู้ความสามารถ
และข้อสาม การที่จะเป็นผู้ว่ากทมที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จนะ
การมีทีมในพื้นที่สำคัญนะ อืม
การที่มีเครือข่ายของพรรคในพื้นที่ โดยเฉพาะพรรคที่อยู่ในพื้นที่มาอย่างยาวนานเนี่ย
กลายเป็นจุดแข็ง ก็เกิดการเป็นจุดแข็งของเรามารวมกันเนี่ย
มันก็จะทำให้นโยบายของเราเนี่ยสำเร็จได้นะครับ
คือพอเปิดตัวไปปุ๊บเนี่ย การเปิดตัววันนั้นพูดไว้หลายสิ่งหลายอย่าง
พูดเรื่องไอน์สไตน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างพอเปิดตัวไป
โดยเฉพาะในนามของพรรคการเมืองที่จะลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมเนี่ย
มันถูกจับจ้องไปหมดเลย เรื่องนั้นเรื่องนี้มันเรากดดันไหม ครับ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างที่เข้ามารู้สึกยังไง ตอบตรงๆเลยนะว่า
ไม่เลย พี่อุ๋ยเราอาสามาตรงเนี้ย นะครับ ไม่เลย ครับ
ที่พี่ส่งออกไปก็คือเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ใช่ไหมแบบ
หนักแน่นแต่ก่อนจะทำให้ได้ในอันดับแรกนะพี่อุ๋ยเราต้องทนให้ได้ก่อน
ทนให้ได้ก่อนเหรอ ถ้าเกิดทนไม่ได้นะ อย่ามาอาสาจะมาเปลี่ยนกรุงเทพเลย
เพราะปัญหามันใหญ่หลวงเหลือเกิน นะครับพอไปเป็นผู้ว่าเนี่ย อืม
เจอหนักกว่านี้อีก อะไรดีๆยากๆเนี่ย ต่อให้มันดีนะ อืม ครับ
แรงต่อต้านมันเยอะแน่นอนเพราะมันต้องมีคนเสียประโยชน์ ครับ
เพราะงั้นอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น ก่อนที่จะบอกว่าเราทำได้
ต้องบอกกับตัวเองก่อนว่าเราต้องทนให้ได้ก่อน
ครับประกาศชัดเจนนะครับว่า ต้องการที่จะเปลี่ยนกรุงเทพ
อืมต้องให้ดีขึ้นครับแล้วมั่นใจว่าผมและเราทุกคนเนี่ย
เราทำได้เราเปลี่ยนกรุงเทพได้ อันดับแรกตั้งใจจะเปลี่ยนกรุงเทพ ครับ
ให้เป็นเมืองสวัสดิการที่มีคุณภาพนะ ครับ ไม่ใช่โรงเรียนกรุงเทพ
สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียน บางโรงเรียนเคยมีเด็ก แปดร้อย กว่าคน
ตอนนี้เหลือห้าสิบคน โรงเรียนต่ำกว่าร้อยนี่เต็มไปหมด
ไม่ใช่ว่าเด็กลดน้อยลงขนาดนั้นนะแต่เขาไม่เชื่อมั่นในโรงเรียนกรทม.
ครับ เขาต้องนั่งรถนะครับปลุกลูกตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
ข้าม เจ็ดแปด เขตเข้าไปเรียนในเมือง ให้แบบนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ ครับ
แสดงว่าโรงเรียนใกล้บ้านเรียนฟรีด้วยเขาไม่เชื่อเขาไม่เรียน
ใกล้บ้านเนี่ยเป็นโรงเรียนที่คนอยากเข้าให้ได้
ภาพเช่นเดียวกันคุณพ่อคุณแม่พี่แปดสิบห้า
ครับ ต้องตื่นตีสามเหมือนคุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ย
ต้องไปรอเข้าคิวที่สิริราชลามาพระมงกุฎจุฬา

ทั้งทั้งที่หน้าปากซอยเนี่ยมีศูนย์สาธารณสุขของก ทมอยู่ไม่ไปอะมี

เพราะเขาไม่เชื่อนะครับไม่มีหมอด้วย
บางที่ก็ไม่มีเครื่องมือแพทย์นะครับ

พี่เอก็ตั้งใจว่าจะยกระดับศูนย์บริการสาธารณสุขเป็นศูนย์การแพทย์ใกล้บ้าน
ตรงนี้จะลดภาระได้มหาศาล
นี่แหละถึงจะเป็นเมืองสวัสดิการที่มีคุณภาพที่แท้จริง
รถติดน้ำท่วม ฝุ่นควันมลพิษอะไรพวกนี้
พวกนี้เป็นอะไรที่ถนัดถูกปะล่ะเพราะว่าพี่เอมาอยู่สายวิศวะอยู่แล้ว
เป็นวิศวกรมืออาชีพมา นะครับ ครับ
เรื่องของน้ำท่วมเป็นเรื่องที่ต้องแก้
อย่างเรียกว่าเอาจริงเอาจังสักทีหนึ่ง
ปีที่ผ่านมาเนี่ย บอกชัดเลยนะ
ว่ากรุงเทพเนี่ยถ้าเกิดไม่ทำอะไรไม่รอดแน่นอน
เพราะฝนตกมาแป๊บเดียวน้ำท่วมเลย
เพราะเราเป็นแอ่งกระทะ เป็นแอ่งกระทะจริงๆพี่อุ๋ย อืม ครับ
บ้านเราซอยเราอยู่ต่ำกว่าถนน
ต้องสูบน้ำจากซอยขึ้นถนน
จากถนนขึ้นคลองคลองขึ้นแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่เครื่องสูบน้ำยังไม่เป็นระบบอัตโนมัติอะ
ยังต้องไปไขกุญแจ กดเครื่องดีเซลอยู่เลย

เป็นเรื่องที่ดีนะเขาเพิ่มพื้นที่ระบายน้ำ
ให้ไปถึงเจ้าพญาเร็วขึ้นแต่ก็เป็นม่ายขันหมาก
เพราะว่าน้ำไปไม่ถึงปากป่องอุโมง

เพราะว่าเครื่องสูบน้ำหน้าบ้านเรายังเป็นดีเซลอยู่
ไม่อัตโนมัติครับสูบใส่กันไปสูบใส่กันมา
สูบใส่ไปสูบใส่กันมาเพราะไม่เคยมีการเชื่อมโยงกัน
ต้องเปลี่ยนเป็นระบบอัตโนมัติไฟฟ้าแล้ว
ซึ่งมันถูกลงมากเลยไอ้ตรงนี้ระยะสั้นแก้ได้เลย
ระยะกลางมันต้องเอาลงไปเก็บไว้ใต้ดิน
เก็บใต้ดิน เหมือนกับญี่ปุ่นโตเกียวเหมือนกับสิงคโปร์ เหมือนกับฮ่องกง
ไม่เก็บใต้ดินจะไปไหนสูบขึ้นไปก็สูบสู้ไม่ได้
เพราะฝนตกมาเยอะไงเพราะงั้นเอาไปพักก่อน
ทำเป็นแก้มลิงใต้ดิน เหมือนที่โตเกียวทำสิงคโปร์ทำ ครับ

พอน้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำปุ๊บเลย

เวลาฝนหยุดตกค่อยสูบขึ้นมาทีละนิดทีละนิด

อันนี้จะเป็นการแก้ปัญหาระยะกลาง ครับ
และผู้ว่าคนนี้ สำคัญมากๆ
เพราะกรุงเทพอีกสิบยี่สิบปี
ใครก็พูดว่าจะจมทะเลซึ่งจริง
ถ้าเกิดไม่ทำอะไร สิบถึงยี่สิบ ปีพี่อุ๋ยไม่เหลือ เหรอ?
เพราะงั้นแล้ววันนี้ผู้ว่ากอทมคนนี้
ต้องมีความกล้าหาญมากเลยนะ
ในการที่จะเสนอและรวมพลัง
จังหวัดต่างๆ เช่น สมุทรปราการสมุทรสาคร ครับ

เราจะกั้นป่าแม่น้ำเจ้าพระยายังไงดี
ไม่ฉะนั้นน้ำทะเลหนุนมาเรื่อยๆ
ซึ่งผู้ว่าต้องเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องซีเรียส
ไม่ฉะนั้นแล้วลูกหลานไม่มีที่อยู่

รถติดเหมือนกัน สังเกตไหมช่วงนี้รถติดมาก
บอกเลยนะวันนี้ทำไมรถติดมันเพิ่มขึ้น
เพราะว่าพื้นที่การจราจรมันน้อยลงไง
รถมันมากขึ้นมันน้อยลงเพราะว่า
ส่วนหนึ่งส่วนสำคัญนะ มาจากการก่อสร้างรถไฟฟ้ากับอาคาร

จำเป็นต้องทำต้องสนับสนุนเขาเต็มที่นะจำเป็นมาก
แต่ในต่างประเทศเวลาเขาไปทำเสารถไฟฟ้านะ
เขาไปขุดเสร็จปั๊บแล้วเขาเอาเครื่องมือออก

ไม่อำนวยความสะดวกให้เขา
ถ้าเกิดเราอำนวยความสะดวกให้เขาสามารถทำงานได้
โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะกลางคืน อ่าใช่
คนนอนหมดแล้วทำจนถึงเช้าเอาของออก คืนพื้นที่
รถก็มีช่องทางจราจรเพิ่มขึ้น อืม
แล้วพอสร้างรถไฟฟ้าเสร็จมันก็

ใช่ครับเรื่องการเปิดปิดไฟจราจร

ซึ่งปัจจุบันกรุงเทพยังเป็นเมืองสุดท้ายแล้วมั้งในโลก
ที่ใช้บริการเจ้าที่ตำรวจเปิดปิดอะ
แต่ในต่างประเทศเขาใช้ระบบอัตโนมัติ

ออกเวลาแปดโมงนะครับ
มาติดแยกนี้พอไปถึงแยกหน้า
กลุ่มรถพวกเราเนี่ยประมาณสักยี่สิบคัน

เพื่อที่จะเราออกจากถนนหลักเลย
นี่ก็คือประโยชน์ของการใช้ระบบอัตโนมัติ

ขออีกสักเรื่องเรื่องนโยบายที่จะทำให้คนกรุงเทพ
คือบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้าไม่เป็นไรอะ
รถติดก็ไม่เป็นไรน้ำท่วมก็ไม่ว่ากัน
ปัญหาของฉันเนี่ยคือเศรษฐกิจปากท้อง

หรือว่าผู้ว่ากอทมคนใหม่จะช่วยแก้ยังไงให้ได้บ้าง

ครับ มีคนแบบตกงานจนไม่มีเงินเยอะนะ

รู้ไหมใครรวยขึ้นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ รวยจริง ๆนะครับพ่อค้าแม่ค้าในปัจจุบันคนชาวบ้าน อินเทอร์อ่า สั่งของกันโอ้โห
เน็ตก็เข้าถึงไม่ได้ เข้าถึงได้ อืม
เสียตังค์ครับเข้าถึงได้แล้วก็ไม่มีแพลตฟอร์มที่จะค้า
ขายออนไลน์ได้ เรารู้เลยว่าใครเข้าถึงออนไลน์รวยได้ มีโอกาสเป็นผู้ว่าเมื่อไหร่นะ จะจัดการให้ เด็กนักเรียนนักศึกษากับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตฟรี อืม
แล้วก็มี storage นะครับคล้ายๆเป็น cloud ให้ด้วย
เท่านั้นไม่พอแพลตฟอร์มตรงนี้ซึ่งไม่ยากเลย มันมีสำเร็จรูปเยอะแยะแล้ว ครับ
กรุงเทพยินดีที่จะเป็นเจ้าภาพให้ ก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้า แทนที่จะต้องไปขายหน้าร้านอย่างเดียว นะครับ อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่คุ้มให้เขาเข้าถึงเศรษฐกิจออนไลน์ได้เมื่อไหร่นะพี่อุ๋ย เขาลืมตาอ้าปากได้ทันที อ่า
โพลหลายสำนักเขาสำรวจความคิดเห็นประชาชนคน กรุงเทพมาว่าเออถ้าเลือกตั้งเนี่ยอยากได้ผู้ว่ากทมคนไหนอะไรยังไงครับครับ
ขออนุญาตที่เอ่ยนามนะฮะคือเต็งหนึ่งที่แบบโอ้โหนอนมาทุกโพลเลยเนี่ยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
คะแนนก็ทิ้งห่างกันพอสมควรจากผู้ที่ตามมาข้างหลังข้างหลังเนี่ย กดดันไหมหรือว่ารู้สึกยังไงไหม
หรือว่าตรงนี้ขึ้นมามันกลายเป็นกระแสกดดันสำหรับตัวเราไหม พี่อุ๋ยเราต้องมองทุกเรื่องเป็นเรื่องดีนะ ครับ
เพราะว่าเราทำให้เราขยันมากขึ้นถูกไหม ไม่ฉะนั้นเราก็ไม่ขยัน เราก็ต้องขยันมากขึ้น อืม ครับ
ทำงานหนักขึ้นนะครับอธิบายมากขึ้นนะครับ แล้วพี่เอเชื่อนะว่านะครับ
เมื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รู้จักเรามากขึ้นนะ เขาไปย้อนดูอดีตว่าเราเคยทำอะไรมาบ้าง ครับ
ประสบการณ์เราทั้งวิศวะทั้งเรื่องการศึกษาเรื่องของเมืองเรื่องการแพทย์อะไรมา ครับ
ก็จะให้โอกาสเขาได้เรียนรู้เรามากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับมันต้องอาศัยเวลาครับ
สมมุติ ถ้าไม่ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทม ทำอะไรต่อ
ไม่คิดเลยนะไม่ได้คิดเลยเลยพี่ไม่คิดเลยว่าอนาคตจะเป็นยังไง
วันนี้พี่พูดไปแล้วพี่มั่นใจว่าทำได้และพี่ก็ต้องพยายามอธิบาย
แล้วก็ต้องอดทนนะครับต้องทนให้ได้แล้วก็ทำหน้าที่ทุกวันทุกวันให้ดีที่สุด
ครับ สุดท้ายฮะมีอะไรอยากฝากบอกถึงคนกรุงเทพที่วันนี้ได้ฟัง คิดเท่านี้จริงครับ
เราพูดคุยกันอยู่บ้างครับ ก็อยากจะฝากถึง คนกรุงเทพทุกคนนะครับ
ว่าผมกล้าอาสาออกมาเนี่ยที่จะมาขออาสารับใช้เป็นผู้ว่ากทมเนี่ย
ผมมีความตั้งใจจริงๆนะครับ อยากจะนิเทศเปลี่ยนแปลงนะครับ
เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดเราคิดแบบเดิมทำแบบเดิม เราก็จะย่ำอยู่กับที่
เกิดมาทั้งทีเนี่ยเราต้องคิดเราต้องมีความหวัง
แล้ววันนี้โลกมันเปลี่ยนไปจริงๆ สิ่งที่ผมนำเสนอว่า
กรุงเทพจะต้องเป็นเมืองสวัสดิการที่ทันสมัยต้นแบบของอาเซียน
มันเป็นสิ่งที่ต้องทำครับ แล้วผมก็มั่นใจว่า
ด้วยสิ่งที่ผมเนี่ยตั้งใจมาตลอด สามสิบ ปีนะครับ
ในทุกเรื่องรวมทั้งความกล้าหาที่อาสาตรงนี้
ก็อยากจะขอโอกาสมาใช้งานผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับท่านผู้ชมครับการเลือกตั้งผู้ว่ากรทม.
เรายังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
แต่คาดว่าภายในปีหกห้าน่าจะได้เลือกกันได้
ทุกวันนี้เชื่อว่าถ้าท่านอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย
ท่านเจอเจอได้แน่นะฮะดรเอ๊นะฮะไปไหนเจอเจอกันเนี่ย

แล้วติดตามกันต่อไปนะครับเวลาเท่านั้นจะให้คำตอบนะฮะ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่อุ๋ยครับ
ดีครับ หนึ่งในว่าที่ผู้สมัครที่เราไปคุยมาด้วยนะฮะ ครับนะคะ